ถามคนใกล้ตัวก่อนเลยน้องก๊อฟน้องปุ้ยเคยไปซื้อของแล้วจะเอาไปเปลี่ยนไปขอคืน
แล้วเปลี่ยนหรือคืนไม่ได้ไหม?

แล้วรู้สึกยังไงคุยยังไง
รู้สึกไม่สบายใจแต่ว่าก็มุมหนึ่งก็เข้าใจว่ามันก็คือต้นทุนของเขา
ก็เลยอะไม่คืนก็ไม่คืนกลับ

คือทุกครั้งที่ผมซื้อผมจะถามกันว่าถ้าใช้ไม่ได้ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้ไหม
ถ้าไม่ได้ผมก็มีข้อมูลแล้วว่าอ๋อมันเปลี่ยนไม่ได้จะได้ทำใจไว้ก่อน
ตัดสินใจจะซื้อหรือไม่ซื้อใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่อย่างเรื่องคู่กรณีนะครับคุณผู้ชมครับ
ลูกค้าไปซื้อผ้าม่าน ไปซื้อเอากลับมาบ้านปรากฏว่ามันไม่มีที่แขวน
ใช้ไม่ได้ว่างั้นเถอะก็เลยกลับไปที่ร้าน
จะไปขอเปลี่ยนเจ้าของร้านไม่ให้เปลี่ยน
ไปถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายเลยค่ะ

หายใจไม่ทั่วท้องเลยเหรอ?
ได้ยินเสียงปืนแล้วใจสั่นเลยฮะ
เฉียวหัวไปนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ทะเบียนซโซ่ถอฐานแปดเจ็ดเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ยิงใส่เจ้าของร้านคนถืออีดาบน่ะที่ยาวประมาณเมตรหนึ่ง
คือเจ้าของร้านถืออีดาบจะไปฟันรถของเขานะฮะ
เขาจึงยิงสวนมาจากนั้นคนยิงก็ขับรถหนีไป
ส่วนเจ้าของร้านเจ็บด้วยนะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เหตุเกิดขึ้นที่หน้าร้านรุ่งมณีทรัพย์ผ้าม่าน
ตั้งอยู่หมู่หนึ่งตะบนหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพานทองไปตรวจสอบ
ไปเจอแม่แล้วยังไปเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ
ญาติคนเจ็บกับญาติผู้ก่อเหตุกำลังทะเลาะกันเลยล่ะ
ค่ะนะฮะตำรวจต้องกันทั้งสองฝ่ายออกจากกันครับคุณผู้ชมครับ
ตรวจสอบเพราะว่าคนเจ็บที่ถูกยิงก็คือนายประพฤติสินทักทรัพย์
เขาอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของร้านผ้าม่าน
ถูกยิงด้วยปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเข้าที่โคนขาซ้ายทะลุเลยนะ
หนึ่งนัดนี่ เออนะฮะ ตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะ
นางสาววาสนาตาคมครับภรรยาของคนเจ็บเล่าบอกว่า
ครอบครัวของคนยิงเนี่ยนะมาซื้อผ้าม่านแล้วจะมาขอเปลี่ยน
แต่ทางร้านบอกเปลี่ยนให้ไม่ได้หรอกก็เลยโตเถียงกัน
ฝ่ายคนยิงต่อยสามีก่อนฝั่งนี้บอกแบบนี้นะ
สามีก็เลยคว้ามีดดาบมาฟันจากนั้นฝ่ายนั้นก็ยิงเลย
ดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้างครับมาฟังฝั่งลูกสาวของคนยิงบ้าง
เป็นคนถ่ายคลิปนี้ตอนเกิดเหตุฮะ
เล่าบอกว่าเธอพ่อแม่พี่สาวมากันสี่คน
มาซื้อผ้าม่านที่ร้าน แต่พอซื้อมาแล้วนะครับ
เอามาให้พ่อดูบอกพ่อบอกเอ้ยลูกมันไม่มีที่แขวน
เข้าไปบอกเมียเจ้าของร้านเขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ครับ
ก็บอกว่าทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ล่ะซื้อมาราคาตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
พ่อแม่พี่สาวลงมาจากรถหลังจากนั้นก็โตเถียงกัน
ส่วนสามีเจ้าของร้านที่ถูกยิงนะครับ
เดินมาด่าพ่อพ่อเลยต่อยไปครั้งหนึ่งฮะ

บอกว่าถ้าแม่ไม่ขวางพ่อน่าจะโดนแรงกว่านี้
พ่อจึงขึ้นไปนั่งบนรถนะฮะ
หลังจากนั้นสามีเจ้าของร้านไปเอาอีดาบมาครับ
แล้วก็มาฟันรถที่พ่อเธอนั่งอยู่หลายครั้ง
เธอบอกว่าถ้าปล่อยให้ฟันอีกโดนพ่อแน่เลย
พ่อเลยยิงสวนออกมานัดหนึ่งนะฮะ
คือป้องกันตัวแล้วก็ไปโดนขาเขาครับ
พ่อหนูอยู่ข้างนอกเขาซ่าไงเขาวิ่งออกมาอีก วิ่งออกมาโดนพ่อหนูต่อยไปทีนึงแล้วทีเนี้ย

แม่หนูกันอยู่โดนแค่เฉียดแต่ว่ามันมันในนี้พอ
พอพอมันพอไม่โดนมันเท่าไหร่ใช่ไหมพี่
เดินเข้าไปหยิบมีดออกมามาฟันรถพ่อหนูเละเลย
ตอนแรกพ่อหนูเขาไม่ยิงเขาเข้าไปนั่งในรถเฉย

แบบว่าคือฟันอีกทีนึงโดนพ่อหนู

ก็เฉียดขามานิดนึงนัดเดียวค่ะ

พ่อหนูอย่างเงี้ยพ่อหนูเขาก็ งงเขาเขาก็ แบบเอ้าเออนะฮะ
คนยิงเนี่ยคือนายประจวบชาญเกษมอายุสามสิบแปดปีนะ
ตำรวจจะติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ

เดี๋ยวจะพาเข้ามอบตัวเร็วนี้แหละนะฮะ
จากเรื่องจะเปลี่ยนของเปลี่ยนสินค้า

ค่ะทุกวันนี้ปัญหาเยอะอยู่แล้วนะคะ